ดูคลิปร้อนในโลกออนไลน์แชร์กันสนั่นเลยค่ะ

กลุ่มวัยรุ่นไปรุมตบเด็กอายุ สิบสี่
ก็ไปถามเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปตบเขาทำไม
เอาก็มันมาชักสีหน้าใส่แม่หนูทำไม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

อย่างในคลิปนั่นแหละค่ะเพื่อนๆก็มีทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะเป็นคนถ่ายคลิปแล้วเชียร์กันด้วยสนุกสนานเชียร์แม่ของน้องที่เป็นคนเจ็บบอกว่าจะไม่ทนนะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
น้องมาแจ้งความ ใช่ค่ะ ยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุดไหมครับ เอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ไม่มีความยอมความค่ะ ไม่มีการยอม เบื้องต้นรู้ตัว
คือไม่ได้เอื้อนเอ่ยวาจาอะไรไปด่าพ่อแม่คุณสักคำเลย
หน้าตาฉันเป็นแบบนี้บางคนเกิดมาหน้าตาเนี่ย
ก็ผิดกติกาแล้วนะ บางคนเนี่ยเกิดมาคือหน้าหาเรื่องตั้งแต่เกิดเลย ทำไมนะฮะ
หน้านิ่งเนี่ยก็เหมือนหาเรื่องคนอื่น อะ เออ

ไม่จริงพี่เบิร์ตคือ

ก็ไปหาว่าไอ้น้องที่ถูกรุมกระทำน่ะ
ไปดึงหน้าใส่พ่อแม่ตัวเองนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์สมใจ
ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้ด้วยตัวเอง
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เบื้องต้นตอนนี้ส่งน้องไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะรอผลหมอก่อน

นี่คลิปชัดขนาดนี้ไม่มีความผิดจริงเหรอคะ?
ความผิดเต็มเลยค่ะทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ